สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรัก
ผมนายเศรษฐาทวีสิน
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย

จะเป็นวันที่ต้องจารึกประวัติศาสตร์บทใหม่ของประเทศ
วันที่พี่น้องประชาชนชาวไทย

พร้อมใจกันก้าวออกจากหลุมดำ
ที่ขังเรามานานกว่า แปด ปี
วันนี้ผมจะขอพูดถึงจุดยืน

และความหมายของการเลือกตั้งที่จะมาถึงนี้
ประเทศไทยเคยอยู่อย่างสง่างาม

เรามีศักยภาพ มีคนเก่ง
แต่มีผู้นำคณะรัฐประหารได้สร้างวิกฤต
เอารถถัง เอาปืนมาจ่อหัวพวกเรา
ปล้นอำนาจอธิปไตยไปจากพวกเรา
ทำลายศักดิ์ศรีของประเทศไทยในเวทีโลก
ที่มองว่ารัฐประหารเป็นเรื่องน่ารังเกียจ
เราคนไทยทุกคนล้วนเป็นผู้เสียหาย
เราสูญเสียโอกาสทางเศรษฐกิจ โอกาสทางการค้า
ประเทศเราเคยเป็นประเทศที่ต้องการ
เป็นไข่แดงของการลงทุนในอาเซียน
แต่วันนี้ประเทศไทย
กลายเป็นไข่ขาวรอบอินโดนีเซียและเวียดนาม
เขามีผู้นำที่นำการค้า การลงทุน

พัฒนาเศรษฐกิจและความเจริญไปอีกมากมาย
มองกลับมาในประเทศไทย
ความเหลื่อมล้ำได้ขยายตัวมากขึ้น
โดยฝีมือของรัฐบาลที่ประกาศคืนความสุข

หลังจากการยึดอำนาจล้วนเป็นความทุกข์

รวมไปถึงเรื่องที่ทำให้ผมรู้สึกเจ็บปวดที่สุด
คือการยัดข้อหาที่ไร้หัวใจ
หาว่าเยาวชนไทยชังชาติ

รัฐบาลนี้ได้สร้างคุกขนาดใหญ่

ขังไว้กับความไม่เป็นธรรม
ใช้กฎหมายทำร้ายคนเห็นต่าง
ขังไว้กับอำนาจทรยศต่อประชาชน
ทั้งหมดนี้เป็นผลไม้พิษ
ที่มาจากการรัฐประหารในปี

มาโดยปราศจากคำสัญญาใดๆ
กับนายทุนผู้มีอำนาจ

คำสัญญาหนึ่งเดียวที่ผมมี
คือคำสัญญาต่อพี่น้องประชาชน

สู้เพื่ออนาคตของลูกหลาน

พร้อมที่จะนำประสบการณ์กว่า สามสิบ ปี

สร้างอนาคตให้กับประชาชนคนไทยทุกคน

หลายท่าน รู้ลึก

เป็นปรมาจารย์ที่เก่งทั้งทฤษฎี
มีประสบการณ์การลงมือทำ

เป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย

ที่เคยดูแลพี่น้องประชาชนร่วม หกสิบหก ล้านคน
ครบสี่ปี สี่

เราเกือบจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว
เกือบจะเป็นเสือตัวที่ห้าของเอเชีย

ขอโอกาสจากพี่น้องประชาชนทุกคน
ที่จะทำให้ สี่ ปีข้างหน้า

พลังประชาชนได้ทำไว้ให้
กับพี่น้องคนไทยทุกคน

ครอบคลุมทั้งด้านเศรษฐกิจ

แก้ปัญหาตั้งแต่ระดับโครงสร้างในภาพใหญ่

ที่แก้ปัญหาระยะสั้นจนถึงระยะยาว

ว่าประเทศของเราจะเป็นอย่างไร

เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล

พี่น้องจะเห็นรัฐบาลที่เข้ามาบริหารอย่างจริงจัง

เราจะทำงานอย่างขยันขันแข็ง

ถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำ
เรากำหนดเป้าหมายไว้ชัดเจน

เปอร์เซ็นต์ พวกเราต้องการให้พี่น้องร่วมชาติทุกคน

สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน
คนจะเห็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีที่สุดในโลก

เหมือนที่เราทำนโยบาย สามสิบบาทรักษาทุกโรค

เราจะรักษาวินัยการเงินการคลัง

จากการเจรจาการค้าระหว่างประเทศ

นักลงทุนจะกลับมาให้ความสนใจกับประเทศไทย

แทนที่ด้วยแบงค์ในกระเป๋ามากขึ้น

ทุกฐานะสามารถทำงานหาเลี้ยงครอบครัวได้อย่างสบายๆ

ด้วยการเติมเงินให้ครอบครัวให้อยู่ได้
อย่างมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์

นวัตกรรมเสริมทางการเกษตร

รายจ่ายจะลดลงผ่านนโยบาย

ที่จะปรับปรุงการบริการด้วยเทคโนโลยี
คนกรุงเทพก็จะขึ้นรถไฟได้ถูกลง

ค่าทางด่วนจะมีการเชื่อมโยงให้เสียค่าใช้จ่ายน้อยลง
เพื่อการจราจรที่ติดขัดน้อยลง
คนต่างจังหวัดจะมีรถไฟความเร็วสูงและรถไฟรางคู่มาเสริม
บริการในราคาที่ไม่แพงเกินไป

เราจะเห็นยาเสพติดลดลงอย่างรวดเร็ว
เพราะเพื่อไทยจะนำนโยบายและวิธีการสมัยไทยรักไทยมาใช้
คืนลูกหลานให้กับครอบครัวและเป็นบุคคลที่มีค่า

ท่านเห็นนักท่องเที่ยวเข้ามาประเทศไทยจำนวนมาก
และเห็นการกระจายไปทั่วประเทศ
มีการเพิ่มสนามบินนานาชาติ
ที่มีมาตรฐาน และปรับปรุงสนามบินสุวรรณภูมิ
ให้ไม่วุ่นวายแบบทุกวันนี้
และทำนุบำรุงรักษาแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติทางวัฒนธรรม

เราจะจัดแข่งกีฬาและคอนเสิร์ตระดับโลก
ตลอดจนยกระดับงานประเพณีไทย
ให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งปี

เราจะคืนอากาศที่สะอาด

ที่ต้นตอ การจราจรในกรุงเทพและเมืองใหญ่จะต้องได้รับการดูแล
ไม่ปล่อยไว้ตามยถากรรมแบบนี้
ประการที่เจ็ด เราจะลดการเกณฑ์ทหารมาเป็นสมัครใจในที่สุด
คืนสิทธิที่จะรักชาติโดยไม่จำเป็นต้องเกณฑ์ทหาร
รัฐบาลจะพูดคุยกับกองทัพถึงความจำเป็นและการฝึกอาชีพ
หลังจากการเป็นทหารเหมือนในหลายๆประเทศที่พัฒนาแล้ว
ประการที่แปด จะไม่มีใครโอดครวญเรื่องค่าไฟฟ้า ค่าน้ำมัน และค่าแก๊สอีกต่อไป
เราจะปรับโครงสร้างราคาใหม่ให้เป็นธรรมกับทุกฝ่าย
เร่งพัฒนาแหล่งพลังงานใหม่มาเสริมและจะควบคุมการผลิตไฟฟ้าให้เหมาะสม
ประการที่เก้า เราจะจัดการกับเจ้าหน้าที่รัฐที่เป็นภาระประชาชน

ทำตัวเป็นนายประชาชน รีดไถประชาชน
เราจะทำทันทีที่เข้ารับตำแหน่ง
เราจะไม่ยอมให้มีการซื้อขายตำแหน่งข้าราชการเด็ดขาด
ไม่ว่าจะโดยนักการเมืองหรือผู้บังคับบัญชาชั้นสูง
เราจะมีรัฐธรรมนูญที่เป็นของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน
เป็นกฎหมายสูงสุดตามระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
เราจะไม่มีการโค่นล้มรัฐธรรมนูญหรือก่อการรัฐประหารอีก
เพราะเป็นเรื่องน่ารังเกียจ มีการบังคับใช้กฎหมายที่ชัดเจนและเป็นธรรม
ใครหน้าไหนที่ล้มรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนต้องได้รับโทษอย่างเหมาะสมถูกจาหน้าเป็นอาชญากรของชาติ
ประการที่สิบ เราจะขอเชิญทหาร ตำรวจ ข้าราชการที่อยู่ในบอร์ดรัฐวิสาหกิจที่ตนไม่ถนัด ให้กลับไปปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง
และเราจะให้ผู้มีความรู้ประสบการณ์เข้าไปช่วย ทำให้รัฐวิสาหกิจประสบความสำเร็จและแน่นอน ทุกคนจะเห็นรัฐบาลเพื่อไทยลดการผูกขาดทุกรูปแบบ
ทั้งทางภาครัฐและเอกชน เพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุด และบริการที่เป็นธรรม

ทางการเมือง เพราะเราไม่ให้คนตัวเล็กโดนกลั่นแกล้ง
ถึงจะเป็นเรื่องเล็กๆแต่คนก็เดือดร้อนมาก
เราจะยกเลิกการตั้งด่านเก็บสวยของทั้งตำรวจ
กรมการขนส่งโดยไม่จำเป็นอีกต่อไป
อนาคตที่ผมกล่าวไปทั้งหมดนี้
เป็นไปได้จริง ด้วยความสามารถของพรรคเพื่อไทย

ฝันที่จะเห็นพี่น้องประชาชนไทย
อยู่ดีกินดีมีความภาคภูมิใจ
ฝันว่าเศรษฐกิจจะเติบโต
พร้อมกับความเจริญทางจิตใจ
ฝันว่าประเทศไทยมีบทบาทสำคัญในเวทีโลก
มีความสำคัญทางภูมิรัฐศาสตร์
ฝันที่ประชาธิปไตยจะกลับคืนสู่พวกเราทุกคน
และฝันว่าพรรคเพื่อไทยจะได้รับใช้ประชาชนอีกครั้งหนึ่ง
ผมและพรรคเพื่อไทยจะต่อสู้
เพื่อไม่ให้พวกเราตื่นขึ้นมาพบประเทศที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง

ตื่นขึ้นมาเจอผู้นำเป็นคนเดิมที่ไร้หัวใจ
ตื่นขึ้นมาเห็นคนไทยไร้ที่ยืนในเวทีโลก

จนกระทั่งวันนี้เป็นพรรคเพื่อไทย
เราเป็นสถาบันที่หนักแน่น
มีอุดมการณ์ยึดโยงกับประชาชนมาโดยตลอด

พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่โดนกลั่นแกล้งมากที่สุดเช่นกัน
โดยความอยุติธรรมเกิดขึ้นในระบบกฎหมาย
โดยผู้มีอำนาจที่ไม่รับฟังเสียงประชาชน

ทำอะไรไม่ได้กับอุดมการณ์ของพรรคเพื่อไทย
เรายังยืนหยัดแข็งแกร่ง ทำประโยชน์เพื่อประชาชน

ยังได้รับศรัทธาจากพี่น้องประชาชน
ได้รับความไว้วางใจจากพี่พี่น้องประชาชน

พิสูจน์ได้จากการเลือกตั้งปี สองห้า

ว่าพวกเราก็จะชนะเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่ง

มีโอกาสทำให้สวต้องฟังเสียงประชาชน
พี่น้องทุกท่านครับ ในการเลือกตั้งครั้งนี้
เราจะต้องชนะให้มากกว่าทุกครั้งที่เราเคย ให้มากพอที่จะทำให้สว.
ทำตามฉันทามติของประชาชนไม่มีข้อห้างอีกต่อไป
เราจะไม่ทรยศต่อคนที่ร่วมอุดมการณ์กับพวกเรา เราจะรับฟังเสียงทุกเสียงของประชาชน
เราจะทำงานหนักจัดตั้งรัฐบาลที่โปร่งใส
เราจะใช้ทุกวินาทีอย่างมีค่า ใช้ภาษีทุกบาททุกสตางค์อย่างมีจุดมุ่งหมาย
เพื่อประโยชน์สูงสุดของคนไทยทุกคน

ความหวัง และนโยบายที่ผมได้กล่าวไปตลอด เจ็ดสิบห้า วันที่ผมลงพื้นที่
เป็นไปได้จริงครับ เวลานี้
ประเทศต้องการรัฐบาลที่มีประสบการณ์ มีความสามารถ
เข้าใจกลไกทั้งการเมืองกฎหมายราชการ
และความร่วมมือจากภาคเอกชนจำนวนมากทั้งในประเทศและต่างประเทศ
มาเปลี่ยนประเทศให้พ้นจากวิกฤต สถานการณ์ทางการเงินการคลังของประเทศ
อยู่ที่ปากเหว หนี้ครัวเรือนหนี้สาธารณะ
สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย เรารอไม่ได้แล้วครับ
ประเทศไทยไม่มีโอกาสให้เสี่ยงแล้ว เสี่ยงที่จะเปิดช่องว่างให้รัฐบาลเผด็จการมากุมอำนาจ
ตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย ค้านมติของประชาชน
เสี่ยงที่เสียงของฝ่ายประชาธิปไตยจะถูกบั่นทอน จากการบังคับใช้กฎหมายอย่างไม่เป็นธรรม
เสี่ยง ที่จะลงคะแนนแบบไม่มียุทธศาสตร์ จะทำให้ฝ่ายเผด็จการกลับมาเป็นใหญ่อีกครั้ง
เรามีบทเรียนจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว ในวันนั้น
พรรคเพื่อไทยเราพลาดไปเพียง สิบเจ็ด ที่นั่ง สิบเจ็ด ที่นั่ง
ถ้าหากพรรคเพื่อไทยได้สส ฝ่ายประชาธิปไตยก็จะเป็นผู้ชนะ
เราจะต้องไม่ปล่อยโอกาสในการเลือกตั้งครั้งนี้
เป็นการเลือกแบบไร้ยุทธศาสตร์ ไม่เช่นนั้นจะต้องทนกับรัฐบาลที่สืบทอด
เผด็จการขั้วอำนาจเดิมอีกต่อไป
ผมขอวิงวอนจากใจ อย่าเลือกเพราะความกลัว
แต่ให้เลือกเพราะความชัวร์
ชัวร์ว่าพรรคเพื่อไทยทำได้จริง
เราจะทำให้เสียงของประชาชนเป็นใหญ่ ให้ประชาธิปไตยเป็นใหญ่
ให้นักการเมืองต้องฟังเสียงประชาชน และผมนายเศรษฐาทวีสิน
ขอเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย
ทำให้ประชาชนหลุดพ้นจากความมืดมน สู่ความเป็นจริงที่มีความหวัง

ให้พรรคเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาลอย่างมีเสถียรภาพ
ให้พวกเราเข้าไปรับใช้ประชาชนไปทำความหวังของทุกคน
เปลี่ยนประเทศให้เป็นไปจริง และส่งต่ออนาคตที่ดีกว่าให้
กับลูกหลานของเราทุกคนขอบคุณครับ บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิป
ไตยไทย ปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ผมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าว และวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดัง ติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง